คุณผู้ชมคะเตรียมลุ้นรับรางวัลใหญ่กว่า สิบห้า ล้านบาทค่ะ
สำหรับใครที่ร่วมทายผลฟุตบอลโลกนะคะกับแคมเปญของเรา
เชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคทุกที่ทุกเวลากับไทยรัฐกรุ๊ป
และอีก สิบสอง องค์กรธุรกิจชั้นนำปีนี้คึกคักมากพี่อุ๋ย ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมคะลองดูบรรยากาศกันหน่อย
ประชาชนส่งปรายศนียบัตรทายผลร่วมกับโปสการ์ดออนไลน์
แอปพลิเคชันพร้อมโพสต์ทั้งหมดเนี่ยนะคะ
หนึ่งร้อยสิบสองล้านฉบับ คัดแยกกันยังไง
ก็มีนักศึกษานะคะวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราช
มาช่วยกันคัดแยกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพอะค่ะ
ตั้งแต่ยี่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมาเพิ่งเสร็จเมื่อวานนะคะ
หกวันนะคะ มาดูหน่อยว่าทายถูกกันเนี่ยเยอะขนาดไหน
ปรายศนียบัตรที่ทายถูกว่าเป็นอาร์เจนตินาแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะคะ
ทายถูกมีทั้งหมด สี่สิบสี่ล้านเจ็ดแสนสามหมื่นแปดพันห้าร้อยห้า ล้านฉบับ
ที่ท้ายว่าอาเจนติน่านะ สี่สิบสี่ล้านเจ็ดแสน ใช่ค่ะ
ก็ไม่น้อยนะคะ ไม่น้อยนะคะที่ทายถูกเนี่ย โอ้โห
เอาใครเป็นหนึ่งในนี้บ้างเนี่ย ก็แต่หกวันที่ผ่านมาที่นั่งนับกันเนี่ยค่ะ
อาคารโกดังเจ็ดสำนักงานใหญ่ไทยรัฐของเราอะ นอกจากจะมีน้องๆนักศึกษามาช่วยใช่ไหมคะ ครับ
มีกำลังใจมาด้วยคนดังมาให้กำลังใจเยอะเลย
มาดูขั้นตอนการคัดแยกปรายศนียบัตรด้วยนะคะนี่คือละเอียดมากนะ
การคัดแยกนะคะแพทย์พาวเวอร์แพทค่ะ นี่นะคะมีหลายท่านนะคะ ใครอีก
นี่คุณต่อธนภพนี่ค่ะใครอีกคะเยอะเลยอะ
มาทุกวันอ๋อนี่ใช่สแตนบายหล่อ อ่า ใช่ค่ะ
มาด้วยเต้นด้วยมาให้กำลังใจไปด้วย
คันทรี่คุณฮายอภพรคุณฝนธนสุนทรนี่เห็นไหมฮะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันดีกว่านะคะ ครับ
ก็วันนี้ดีมากขอบคุณไทยรัฐนะครับที่ชวนมาเป็นกำลังใจให้กับ
น้องทุกคนอยากจะช่วยลุ้นกับทุกคนที่ส่ง
คือมันเยอะมากพี่ เยอะจริงๆ เยอะมาก
ต้องให้กำลังใจเขาว่าอย่าตาลายนะ ค่ะก็ขอแสดงความยินดีเช่นกันนะคะ
กับคนที่ได้และขอแสดงความเสียใจกับคนที่ทายถูกแล้วไม่ได้
เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาเข้มงวดมากนะ ก็ยังไงก็อย่าให้ผิดกติกาเนาะ ค่ะ
จะได้ได้รางวัลกันทุกคนนะคะที่ทายถูกนะจ๊ะ
มีศิลปินเยอะนะคะคุณเป้อารักษ์ก็มา

นี่นะคะทีนี้ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ได้คุยกับคุณเต้ยมานพผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายปรายศนีย์นครหลวงสาม
มาดูแลการคัดแยกปรายศนียบัตรตลอดทั้งหกวันนะคะ
ก็บอกว่าวันนี้คือวันสุดท้ายในการตรวจสอบการคัดแยก
ปรายศนีย์ไทยนำพนักงานมา ห้าร้อย กว่าคนนะคะ
มาตรวจสอบปรายศนียบัตรที่น้องๆนักเรียนนักศึกษาคัดแยกเอาไว้
คือต้องตรวจสอบอีกรอบหนึ่ง
ให้ถูกต้องครบถ้วนตามกติกาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
และ สี่ มกราคมปีหน้าค่ะ
จะนำปรายศนียบัตรที่ทายผลฟุตบอลโลกถูกต้องทั้งหมด
มากระจายให้ทั่วและมากองรวมกันอีกรอบ
แล้วมาจับเพื่อแจกรางวัลให้กับผู้โชคดี
รางวัลเยอะมากนะคะคุณผู้ชมค่ะ
รอกันเลยลุ้นกันเลยเงินสดตั้งห้าล้านบาทอะ
รถยนต์ป้ายแดงอีกสองคันรางวัลเพียบค่ะ
แฟนๆไทยรัฐทีวีที่ส่งไปรษณียบัตรมาทายทายผลแล้วก็ทายถูกเนี่ยต้องติดตามนะคะ
คุณอาจจะเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ก็ได้ค่ะ
เราจะมีการค้าเขาแล้วก็เทกองนะครับ
แล้วก็รอส่งมอบไทยรัฐไม่เกินวันที่ สิบห้า มกราคม
หลังจากนั้นก็ทางไทยรัฐก็น่าจะมีการจับรางวัลได้
ไม่เกินปลายเดือนมกราคมหรือต้นปีต้นกุมภาพันธ์ปีหน้า
ก็จะมาลุ้นว่าท่านจะเป็นเศรษฐีคนใหม่ของเมืองไทยอีกคนหรือเปล่าครับ

แต่สี่สิบสี่ล้านกว่าฉบับนะ
คนโชคดีคือโชคดีจริงอะที่
สุดจริงนะ ไม่ว่าจะรางวัลไหนก็แล้วแต่ ทุกผู้ชม ใช่ ค่ะ